ช่วงนี้เราจะไปไหนมาไหนเขาก็ต้องถามหา
ต้องไปตรวจที่บริเวณท่ามเรือเขาคิดคนละสามร้อยสามสิบบาท
ค่าตรวจเหรอคะ ค่าตรวจ ใช่ฮะนักท่องเที่ยวบอกว่าโอ้โหมันแพงไปหรือเปล่า เอ ที เค เองนะ
สุดท้ายพอไปถึงแล้วโดนตรวจอย่างนี้นะ
ยกเลิกกลับหมดเลยไม่ไหวฮะ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันกระทบขาดทุนกันย่อยยับเลยนะ
คืออย่างนักท่องเที่ยวเขามากัน
มีคนไทยพาชาวสวีเดนมาสิบคนอันนี้คุณปฏิดา
เขาบอกว่าตั้งใจมาถึงปุ๊บก็จะข้ามไปเที่ยวเกาะเสม็ดกัน
สุดท้ายบอกว่าไม่มีใช่ไหมไม่มีใช่ไหมค่าตรวจคนละสามร้อยสามสิบบาท
งั้นยกเลิกแล้วกัน ทั้งๆที่ทุกคนฉีดวัคซีนมาคนละสองเข็มเรียบร้อยแล้ว

ทีนี้เนี่ยทางด้านของคุณธามราบุญก่อเกื้อเป็นผู้บริหารท่ามเรือเฟอรี่
เกาะแก้วพิษดารที่ท่าเรือบ้านเพบอกว่าโอ้โหจับผลกระทบที่มันเกิดขึ้นนะ
ก็ทำให้ผู้ประกอบการตอนนี้เนี่ยภาระต้องมีวันละเป็นหมื่นต้องแบกรับการขาดทุนเพราะอะไร
เช่นเดียวกันกับผู้ประกอบการที่ฝั่งเกาะเสม็ดเองคุณชลิตาเนี่ยก็บอกว่าโอ้โหตอนนี้นะ
นะเพราะว่าซื้อมาเองตอนนี้ราคามันก็ถูกลงแล้วทำไมต้องคิดค่าตรวจถึงสามร้อยสามสิบบาทมันเกินไปหรือเปล่านะครับ
ยกสมาคมผู้ประกอบการท่ามเรือท่องเที่ยวเกาะเสม็ดก็บอกว่าตอนนี้ท่ามเรือแทบร้างอยู่แล้ว
ผู้ประกอบการต้องแบกรับภาระการขาดทุนอย่างหนักจากผลกระทบที่มันเกิดขึ้นนะครับ
ทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องไปถามทางด้านของนายกสมาคมท่องเที่ยวเกาะเสม็ดคุณสรินทิพย์ ทัพมงคลทรัพย์บอกว่า
จริงแล้วไอ้จุดตรวจที่มันเป็นดราม่าเกิดขึ้นเนี่ยตั้งอยู่ที่เทศบาลบ้านเพ
เสียค่าตรวจสามร้อยสามสิบบาทเพราะอะไร
และมีการขออนุญาตอย่างถูกต้อง นะฮะแต่ เอาแบบนี้ไม่ได้มีการบังคับ อื ม
ถ้าคุณตรวจมาแล้วคุณแยงจมูกมาแล้วผลตรวจต้องภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมง
เอามาแสดงปุ๊บคุณไม่ต้องเสียค่าตรวจใหม่
เขาไม่ได้บังคับแต่คนที่มาแล้วไม่มีผลตรวจมา
เขาก็ให้ตรวจตรงนี้ก็เลยคิดสามร้อยสามสิบบาท
ก็คือใช้บุคลากรทางการแพทย์มีต้นทุนตรงนั้นเข้ามา
ก็เลยแพงก็เลยแพงฟังชี้แจงซะหน่อยแล้วกันครับ
ทีนี้ทางด้านของนายกเองเขาพูดเอาไว้นะ
เขาให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าไม่อยากให้ดราม่ากัน
อยากให้มองข้ามเรื่องนี้ไปอยากให้คนกลับมาเที่ยวเหมือนเดิม
ไม่อยากเสียก็เลยคุณก็ตรวจมาเองแล้วกันแล้วเอามาถือแสดงก็ได้
พูดง่ายเนอะอยากให้มองข้ามไป สามร้อยสามสิบ บาท ใครจะจ่ายให้
แต่ตอนนี้ดราม่าเกิดขึ้นแล้วเพราะว่าคนยกเลิกหมดแล้ว
คือพูดจริงนะว่าตัวเงินมันไม่ได้เยอะสำหรับบางคน

เอ ที เค ตอนนี้ สามสิบห้า บาทเองนะ นะฮะ
จริงถ้าเกิดแค่ฉีดวัคซีนสองเข็มแล้วก็น่าจะให้ไปได้แล้วล่ะนะฮะ
มาดูเรื่องของผลวัคซีนนิดนึงนะฮะ
ฉีดวัคซีนไปเมื่อวานนี้นะ ยี่สิบห้า มกราคมรวมแล้ว สามแสนสี่หมื่นสี่พัน กว่าโดส
นี่เข็มหนึ่งเข็มสองเข็มสามเมื่อวานเยอะนะสองแสนกว่านะครับ
ตอนนี้ภาพรวมก็ประมาณสักหนึ่งร้อยสิบสี่ล้านไปแล้วนะฮะ
นี่ก็เข็มสองยังเดินช้าอยู่นะฮะ

ในแอปต่างแล้วก็ไปฉีดกันที่สถานีกลางบางซื่อนะครับ